มาติดตามกันต่อนะครับกับผลการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
เพราะว่าเอาชนะวิกไวเปอร์สครับทีมจากออสเตรเลีย
ไปได้เก้าต่อสองนะครับก็เป็นการแข่งขันที่อินโดนีเซีย
จากกฤษฎาวงแก้วนาทีแรกแล้วก็สาป้านาทีสิบเก้า ครับ
จากนั้นก็สกอร์ไหลไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายิงกันหลายลูกเหลือเกินครับ
ที่ทำอีกสองประตูเป็นแฮทริกของเขาครับส่วนซาป้ามาเพิ่มอีกหนึ่งลูก
แล้วก็บวกด้วยประตูของณัฐวุฒิหมัดยลานสรศักดิ์ภูลจังหรีดจิรวัฒน์สอนวิเชียน
และปิดท้ายด้วยสุพุทธเถื่อนกลางดาวยิงตัวเก่งนะครับ
ก็ทำให้วิกไวเปอร์นั้นก็แพ้ไป แล้วก็ทาง พี ที ที บลูเวฟชลบุรีนั้นชนะแบบท่วมท้นครับ
เก้าประตูต่อสองเก็บสามแต้มแรกได้อย่างสวยงามนะครับ
หลังจบเกมครับรักพลสายเนธงามหัวหน้าภูกษร
ทีมพิธีทีบลูเวฟชนบุรีบอกว่ายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ
แม้ว่าจะยิงเยอะเนื่องจากว่าก็เสียประตูด้วย
จริงตั้งใจอยากจะเสียประตูให้น้อยกว่านี้ครับ
เราไม่อยากเสียประตูมากกว่าเพราะว่า ถ้าเราจะเป็น แชม
เราจะต้องเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างยาก
แต่ว่าวันนี้สองประตูที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากข้อผิดพลาดของเราอะ
ซึ่งมันก็ต้องแก้ไขแล้วก็ปรับจูนให้ได้
ถ้าเราคิดที่จะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
เราก็ต้องเน้นย้ำเรื่องของเกมรับให้ให้เป็นพิเศษ
ส่วนเรื่องของสกอร์เก้าลูกเนี่ย
ก็พี่ถือว่าเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างที่จะเกินคาด เกมนัดต่อไปนะครับ พี ที ที Blue Wave ชลบุรีก็จะเจอกับออสเอเรมจากคีร์กิสถานในวันเสาร์ที่ สี่ สิงหาคมนี้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาบ่ายสอง ครับ ครับติดตามกันได้นะครับ เพื่อให้ชลบุรีนั้นเป็นแชมป์อีกสมัยนะครับป้องกันแชมป์ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆ